นี้แม้จะเป็นเรื่องไม่ได้ใหม่แต่ก็บอกเลยว่าน่าสนใจมาก
ก็คือการเลี้ยงมดแดงแต่เลี้ยงในสวนมะม่วง
เลี้ยงเพื่อที่จะเอาไข่มดแดงมาขาย

สร้างรายได้ดีทีเดียวเป็นยังไงไปติดตามเลยจ้า
วันนี้เราไปแห่ไข่มดแดงกับชาวสวนมะม่วงกันเถอะครับ
เพราะต้นมะม่วงที่นี่เขามีรังมดแดงเยอะมากเลยครับ
พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับการเลี้ยงมดแดงแบบธรรมชาติ
ที่บ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของสวนก็คือพี่บุญโฮมแพงแสงอายุหกสิบสองปีครับ
ที่นี่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นเขียวเสวยจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ต้น
บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ต้นมะม่วงที่สวนจึงเต็มไปด้วยรังมดแดง
แล้วพี่บุญโฮมก็เกิดความคิดว่าต้องเลี้ยงมดแดงเพื่อช่วยกำจัดแมลง
แต่พอเลี้ยงไปมดแดงขยายรังเพิ่มขึ้นอย่างต้นใหญ่เนี่ยก็ต้นละ ห้าถึงแปด รัง
ส่วนต้นเล็กหน่อยก็ต้นละ สองถึงสี่ รังครับ
พี่บุญโฮมครับมีเยอะขนาดนี้ก็แย่ไข่มดแดงขายได้เลยสิครับ
มื้อนี่ตกมื้อละยี่สิบ ยี่สิบถุงเฮ็ดไปถุงละยี่สิบบาทจะได้ยี่สิบถุงแล้วก็มื้อละสี่ร้อย
ในหนึ่งสัปดาห์พี่บุญโฮมจะแห่ไข่มดแดง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นนะครับ
โดยมดแดงจะสร้างรังมามากมายขนาดนี้เนี่ยอยากรู้จริงว่าเพราะอะไร
พี่บุญโฮมครับบอกพวกเราชาวตลอดข่าวหน่อยทำยังไงฮะ
สวนมะม่วงเนี่ยก็เต็มไปด้วยมดแดงแบบนี้ครับ

พี่บุญโฮมครับสาธิตการเรียกมดแดงให้มาอยู่ในสวนให้ชาวตลอดข่าวเราดูหน่อยได้ไหมครับ
วดน้ำหรือขวดน้ำเปล่าในทำใดก็ได้เราก็เอาน้ำผสมลงครับ สถานที่ตั้งก็คือตั้งตั้งน้ำใหม่นี้ เพราะว่าของผมมันของผมทุกต้นมันสิเป็นงามทั้งสี่แหละเขาก็ตั้งน้ำไว้น้ำมูนี่แหละนี่อาหารก็ว่างน้ำจุดนี้เลยครับว่างไปเลยเวลาน้ำมันก็สิขาบขึ้นไปของมันเอง นี่คือหัวอาหารของไก่ไข่ครับ
พี่บุญโฮมยังบอกอีกว่าเพราะอาหารไก่นั้นมีโปรตีน

นี่เลยครับเวลาที่วางอาหารและน้ำไว้แบบนี้
เจ้ามดแดงก็จะลงมากินโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้ลงมากินน้ำแล้วก็คาบอาหารขึ้นไปให้ลูกบนรัง
ต้นทุนในการเลี้ยงมดแดงแบบฉบับพี่บุญโฮมไม่สูงนะครับ
เพราะหัวอาหารหนึ่งกิโลกรัมใช้ได้ถึงร้อยต้น
มดแดงก็ไม่ได้กินเยอะนะครับแต่ก็พร้อมออกไข่ให้ได้แย่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์
พอมีจำนวนมากพี่บุญโฮมก็โพสต์ขายในโซเชียล
ก็จะมีลูกค้าสั่งซื้อทันที
และนำไปขายในราคากิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทครับ
สวนมะม่วงที่นี่จึงสร้างรายได้ถึงสองทางให้กับชาวสวนไปแล้วครับ นี่บ้านใครมีต้นมะม่วงลองเลี้ยงมดแดงเอาไว้หน่อยนะ จะ ดีเหรอค่ะ เฮ้ยแต่ ผมว่าพอถึงช่วงถึงหน้ามันเนี่ย ต้น มะม่วงต่างๆมันจะมีมดแดงมาทำรัง ตามปกติ แล้ว มัน ก็จะมาทำ รังเอง ต้อง มดแดง เกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งเจ๋งตุ้งเจ๋ง ใช่ แล้วมันคันนะ นี่ไงคุณชอบไปรับส่งนัก เออ